เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในร้านสะดวกซื้อ
ผู้ชายคนหนึ่งเขามีอาการแปลกเข้ามาในร้าน
แล้วก็พูดถึงเรื่องของศาสนาแล้วก็อารวาสครับ
ชี้หน้าของพนักงานแล้วก็ด่าพนักงานแล้วครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันครับ
มึงทำให้กูเสียใจที่สุดเลยมาดาวเลยเยอะอีสตรีไอ้นี่คืออิสลามกูพุทธพระองค์ท่านส่งเชิญที่นั่นเลย ไปเลยมันรู้หมดแล้ว คิดตาม ไม่ ไม่แล้วพี่ไปทำร้ายร่างกายเขาได้
ได้ไงคะ มึงเขาดูหรอก
พี่ไปทำร้ายร่างกายเขาได้ไงคะ แจ้งความเลย มันมี
ล้องวงจรปิดนะพี่ อย่านะพี่ นี่ตายมึงทำพระองค์เสีย
นี่แหละครับอยู่ผู้ชายคนนี้นะฮะ
ก็มาพูดถึงเรื่องศาสนาแล้วก็มาด่าพนักงานตรงนี้นะครับ
ก็มีลูกค้าก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เพราะว่าทุกคนต่างก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าเขาอารวาสโวยวายพาดพิงโยงไปถึงศาสนา
และมีช่วงหนึ่งนะครับถึงกับเดินไปทุบรอปภ.
ที่เข้ามาระงับเหตุอีกด้วยนะฮะ
ทั้งที่คือไม่มีใครเข้าไปเพื่อจะทำอะไรเขาเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงตีสามวันที่หนึ่งเมษายน

คอนโดย่านพระรามเก้ากรุงเทพนะครับ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ก็เลยนำเรื่องนี้มาเผยแพร่
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเตือนภัย
วันนี้แค่อารวาสวันหน้าจะไม่รุนแรง
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายเลือดตกยางออกเลยหรือยังไง
อยากให้น้องพนักงานฟ้องตำรวจแจ้งตำรวจ
กรณีการคุกคามดูหมินเรียกว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าจริงนะครับ
หลังคลิปถูกโพสต์ออกไปนะฮะก็มีความเห็นของชาวเน็ต
ส่วนใหญ่ก็เห็นใจพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ที่ต้องมาเจออารมณ์ของลูกค้าแบบนี้นะครับ
แล้วก็มองว่าชายคนดังกล่าวน่าจะไม่ปกติแน่นอน
แล้วก็หลายคนก็กลัวแล้วก็กังวลแทนพนักงาน
กลัวว่าผู้ชายคนนี้เดี๋ยวจะย้อนกลับมา
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะว่าจะมาอารวาสแบบนี้อีกนะฮะ